คุณผู้ชมที่อยู่จังหวัดพิจิตรหรือว่าอยู่ริมแม่น้ำน่าน
อยากให้ฟังข่าวนี้หน่อยครับ ชาวบ้านริมฝั่งแม่น้ำน่าน
ที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับ ท่านต้องเตรียมรับมือกับปริมาณน้ำนะครับ
ซึ่งป ภออกประกาศเตือนด่วนนะครับว่าระดับน้ำในแม่น้ำน่านนั้นจะสูงขึ้นครับ ค่ะ
ต่อไปนี้เป็นคำเตือน เรื่องฝนตกหนักมีปริมาณมาก ซึ่งอาจจะก่อให้เกิด
อุทกภัยมีน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่งในบริ
วณพื้นที่เสี่ยงภัย และบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง จึงขอให้ประชาชนรับทราบ และเตรียมตัวอพยพ
เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเลยนะครับ
ที่ออกประกาศกระจายเสียงเมื่อเวลานะฮะ
ทุ่มหนึ่งของเมื่อคืนนี้นะทุ่มหนึ่งของเมื่อคืนนี้

ได้รับการประสานจากปพจังหวัดพิจิตร
ให้ส่งสัญญาณเสียงเตือนฝนตกหนักมาก
ไปยังหอเตือนภัย บริเวณอบตงิ้วราย

และให้เฝ้าระวังแล้วก็เตรียมอพยพ

หลังจากมีฝนตกหนักในพื้นที่นะครับ

ทำให้ระดับน้ำนะครับในแม่น้ำน่านเพิ่มสูงขึ้น
จึงส่งสัญญาณเสียงนี้เพื่อเตือน
ให้ประชาชนรับทราบสถานการณ์
และเตรียมรับมือภาวะฝนตกหนัก
และสถานการณ์ภัยที่อาจจะเกิดขึ้น

ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นการเตือนในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับ
แต่ประชาชนที่อยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำน่าน
ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับด้วยความห่วงใยครับ